รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค
แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้า
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้พบกับอาจารยิ่งศักดิ
ที่เตรียมความสนุกมาสร้างสีสันในรายการ

พร้อมกับสุเทพศรีใสตลกสู้ชีวิต
ที่เจอพิษโควิดจนงานหาย
ปัจจุบันหันมาเปิดธุรกิจขายกะปิโว

แต่ก่อนเนี่ยปั่นกะปิไปยี่สิบกว่าโล

เขาจะออกงานทีนึงนะร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโล

พร้อมเส้นทางรวยที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
จากหญิงแกร่งที่สร้างเงินล้านจากการขายขนมถังแตก

จนปัจจุบันนำรายได้มาสร้างบ้านใหม่ถึงสามหลัง

ประมูลค่าทั้งที่ดินทั้งตัวบ้านก็ยังไม่ได้พร้อมเฟอร์นิเจอร์เข้า

และวันนี้ครับอาชีพที่ผมจะมาแนะนำนะฮะรับรองว่า
แปลกและไม่มีใครกล้าทำอย่างแน่นอน
ลองทาดูดีกว่าครับว่าอาชีพนั้นมันคืออาชีพอะไร

มามา พอครับหมดเวลานานไปน้องตอง
มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับผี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

คนเนี้ยเขาโพสต์ในโซเชียลเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่เพิ่งถอยห้องใหม่หรือซื้อห้องใหม่และจะย้ายเข้าสู่ห้องใหม่ถ้าไม่แน่ใจว่าห้องนั้นมีผีหรือไม่เขาพร้อมจะ test sleep หรือว่านอนพิสูจน์ผีเพื่อสร้างความมั่นใจว่าไม่มีผีในห้องนั้นโอ้โห สุดยอดไอเดียรับทรัพย์เจ๋งๆแบบนี้เราจะไม่บุกมาคุย
เขาได้อย่างไรไปตามหากันเลยครับ และนี่ก็คือศิลปินหนุ่มผู้ปิ๊งไอเดียสุดบันเจิดนอนพิสูจน์ผีคุณเบียร์ปิยวัฒน์แก้วศิริครับ จากอดีตศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานบนปลายพู่กันมีรายได้กว่า สี่หมื่น บาทต่อเดือนแต่โชคร้ายประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรงจนเสียแขนไปหนึ่งข้างเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังเจอพิษเศรษฐกิจจากโควิดเข้าไปอีกทำให้ไม่มีรายได้เลยถึงสามเดือน
สุดท้ายก็ค้นพบกับอาชีพสุดบันเจิดนอนพิสูจน์ผี เพื่อความสบายใจแก่ผู้ที่อยู่อาศัยพร้อมโพสต์ลงบนโซเชียลจนผู้คนให้ความสนใจโด่งดังชั่วข้ามคืนว่าแต่ที่มาที่ไปของไอเดียนี้คุณเบียร์ได้แต่ใดมาล่ะครับ ถามก่อนเลยคิดอะไร ไปโพสต์ Facebook เอาไว้อย่างนั้นอะ เลื่อนไถเฟซบุ๊กไปเจอข่าวฆ่าตัวตายในหอพัก
ว่าก็เจอหลายๆเม้นต์แบบว่า ไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของหอทำให้เจ้าของหอลำบากอะไรเงี้ยครับ
หลงเหลืออยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันยังไม่มีคนทำนี่หว่า คุณเบียร์ก็
โพสต์ไปแบบนั้นเหรอ ใช่ครับก็คิดสดๆแล้วก็โพสต์สดๆเลยครับ
ไปนอนตื่นมาอีกทีบ่ายก็ตกใจมากเลยครับ

มีแต่คนทักมาว่าเอ้ยคุณเบียร์คุณรู้ตัวไหมว่าคุณดังแล้วตอนนี้

เห็นได้ข่าวมาว่ามีคนมาขอสมัครงานกับคุณเบียร์

ที่ผมประหลาดมากที่สุดก็นักบินนะครับ
นักบินจะมาสมัครงานกับคุณเบียร์

คุณคิดค่าจ้างยังไงในการที่จะไปนอนท้าพิสูจน์ผีครับ

อาจจะมีค่าเดินทางต่างหากแล้วก็ค่าค่าดำเนินการอย่างนี้ครับ

แล้วตอนนี้มีคนเนี่ยจ้างให้ไปนอนเพื่อพิสูจน์ผีเนี่ยไปไกลสุดเท่าไหร่

ชาวบ้านจะรวบรวมเงินออกค่าใช้จ่ายต่างให้
ค่าตัวค่าเครื่องบินค่าโรงแรมอะไรอย่างนี้
เพียงแค่เห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตใต้โพสต์ข่าวคนเสียชีวิตในหอพัก
ว่ามันสร้างความไม่สบายใจให้กับเจ้าของและผู้ที่จะมาเข้าอยู่อาศัย
กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียสุดบันเจิด
ที่เรียกว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งในตลาดเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
เพราะเป็นอาชีพที่น้อยคนอยากจะทำชัวร์ป้าบ
และแน่นอนว่าเศรษฐีป้ายแดงมาทั้งที
เราจึงขอให้คุณเบียร์สาธิตการทำงานให้กับเหล่าพิธีกร
ทีมงานและคุณผู้ชมได้ชมกันว่า
เวลามีคนจ้างนั้นเขาจะใช้ชีวิตยังไง
ซึ่งบ้านที่คุณเบียร์รับจ้างวันนี้
บอกเลยครับว่ามีประวัติไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะครับป๋าอาม
คุณเบียร์ครับเราเดินทางมาถึงกันแล้วนะ
กับบ้านหลังนี้คุณเบียร์เขาจะสาธิตให้ดูว่า
การทำงานของเขาเนี่ยเขาทำยังไง
แต่สิ่งหนึ่งที่บอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่า
ไม่ใช่เรื่องของการสาธิต คืออะไรครับ
บ้านหลังนี้มีคนตายจริงๆครับ เฮ้ย
มีคนเสียชีวิตจริงเหรอครับเนี่ยป๊าอำ
ว่าแต่ประวัติเป็นยังไงล่ะครับ คนที่เขาเสียชีวิตอะ
เขาเป็นอะไรเสียชีวิตทราบไหมครับ มะเร็งเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้เนี่ย
เดินเดินมาเนี่ยเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้าน
มีเงาคน ร่างสูงใหญ่แหละเดินก็ เดินอยู่ข้างบนนั่นเหรอ
ยังปกติดีครับยังไม่มีอะไรน่าสงสัย
บรรยายตรงจุดนั้นหน่อยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมา

ได้ครับพี่ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
นี่เขาไม่ได้นั่งแช่อยู่ในห้องเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ยังเดินสำรวจสถานที่ไปทั่วอีกด้วยล่ะครับ

ยังปกติดีครับไม่เจออะไรเลยครับ
เอางี้คุณเบียร์ กลับมานั่งที่เดิมแล้วกินข้าวแล้วก็ฟังเพลงกันดีกว่ามั้ย

ไม่กลัวเหรอครับเนี่ยคุณเบียร์
สำรวจพื้นที่เรียบร้อยไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด
แต่ดูทรงน่าจะท้องร้องแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณเบียร์
นั่งทานข้าวเอาแรงดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาทำงานกันต่อ
วันนี้ทีมงานจัดอะไรไว้ให้ทานครับ

ผมละชื่นชมคุณเบียร์มากเลยนะ

เอาแต่มันก็ในเอาแต่มันก็ใน

อยู่ก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมา
ในห้องที่คุณเวียอยู่คนเดียว
ช่วงหน้าเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับว่า
เสียงนั้นคือเสียงอะไร
กลับมาสัมผัสอาชีพนอนพิสูจน์ผี

ให้กับลูกค้าก่อนเข้าอยู่
อาชีพทำเงินรูปแบบใหม่ที่น้อยคนอยากจะทำเพราะความกลัว
แต่ไม่ใช่สำหรับคุณเบียร์คนนี้ที่กำลังสาธิตวิธีการทำงานของเขา
ให้กับทีมงานและคุณผู้ชมได้ชมกัน
เมื่อช่วงที่แล้วระหว่างที่คุณเบียร์กำลังพักทานข้าวอยู่นั้น
ก็ได้มีเสียงปริศนาดังขึ้นจากทางหน้าต่าง
เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับว่าเสียงนั้นเนี่ยคือเสียงอะไร
และชื่นชมคุณเบียร์มากเลยนะ สุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นผมนะ ครับ
จ้างเท่าไหร่ผมก็ไม่ไปอะ วัวเอาแต่มันก็ได้เอาแต่มันก็ได้ ชื่อ
เสียงอะไรอะ เสียงมีเสียงตุ้มด้วยไม่รู้พี่
อะไรมาชนหน้าต่างชนกำแพงบ้านน่าจะเป็นเสียงนกบินมาชนมั้งครับ
การทำงานพิสูจน์ผีของคุณเบียร์ผ่านไปจนถึงประมาณเที่ยงคืน
จากการเฝ้าดูและพูดคุยของป๊าอามณตอนนี้ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใด
จากบ้านหลังนี้ทั้งสิ้นนอกจากนกที่บินมาชนกระจกก่อนหน้านี้นั่นเองล่ะครับ
เพราะฉะนั้นจึงพอสรุปได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับแน่นอนครับป๊าอาม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคืออาชีพนะ
มันคืออาชีพที่คุณเบียร์เขาตั้งใจจะทำจริงนะครับ

แล้วอีกหนึ่งสิ่งคือเมื่อมานอนที่นี่แล้ว
สิ่งหนึ่งที่คุณเบียร์พร้อมจะมอบให้ก็คือการยืนยันการันตีเหรอ
แล้วก็นอนให้ฟรีคืนหนึ่งเลยครับ
ก็คือมานอนพิสูจน์ใหม่
เอาแบบนี้คุณเบียร์ฝากบอกอะไรถึงใครที่มีความเชื่อเรื่องแบบนี้
รวมไปถึงความรู้สึกของเราในการทำอาชีพนี้ด้วยฮะ
อยากฝากไปถึงผู้ที่มีปัญหาหรือว่าพบกับปัญหาประเภทนี้ครับ

ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเพียงจุดเริ่มต้นเล็ก
จากการเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตใต้โพสต์ข่าวคนเสียชีวิตในหอพัก
ที่พูดถึงการสร้างความไม่สบายใจ
ให้กับเจ้าของและผู้ที่จะมาเข้าอยู่อาศัยจะเป็นสิ่งจุดประกาย
ความคิดของคุณเบียร์ให้ทำอาชีพสุดแหวกแนวแบบนี้ได้
จะเรียกว่าใช้ความกล้าของตนเองที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับมาแลกเป็นเงินก็ว่าได้
นี่แหละครับตัวอย่างของคนไม่เลือกงานไม่ยากจน
ที่สู้ชีวิตคิดต่อยอดไอเดียให้เกิดเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเขา
ถึงแม้ร่างกายของเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
แต่ก็ยังใจสู้และอดทน
ใครที่สนใจจ้างได้เลยครับ ราคาแสนถูก หนึ่งพันสองร้อย บาท เข้าอยู่เพื่อสร้างความสบายใจนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบียร์มากนะครับ
พี่ไปไปเราไปสักแป๊บนึงพี่ไปไปสักแป๊บนึง

ไม่เอา ตัวใครตัวมันแล้วไม่เอาแล้ว

เดี๋ยว ผมล่วงกลับมาทำไมอะ สุดยอด
จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาชีพนี้มีแพร่หลายเลย

ต้องมีอาชีพนี้เพื่อเวลาใครจะย้ายเข้าไปใหม่เนี่ยจะได้สบายใจ
มีอีกหนึ่งอาชีพที่ใบตองจะพาไปดูเป็นเศรษฐีถังแตก

สรุปว่าจะรวยหรือจะถังแตกครับเอาให้แน่งง
โหรู้จักไหมขนมถังแตก

วันนี้ใบตองจะพาทุกคนเนี่ยนะคะไปที่สิริราช

จะพาไปหาป้าติ๋มแล้วก็คุณต้อมลูกชายของป้าติ๋มนั่นเองนะคะ
เพราะเขาเป็นเจ้าของร้านขายขนมถังแตกที่มียอดขายครึ่งแสน ต่อวันค่ะ ต่อเดือน
เฮ้ยครึ่งแสนต่อวัน เอาล่ะเดี๋ยวใบตองจะพาไปดูเคล็ดลับว่า
ทำไมขนมถังแตกร้านนี้เขาถึงขายดิบขายดีค่ะ
กันหรือเปล่าล่ะครับน้องใบตองนี่ฟังไม่ผิดใช่ไหม
ขนมถังแตกที่ขายกันตามงานวัดแค่ชิ้นละสิบห้าบาทเนี่ยนะ
จะสร้างรายได้ถึงห้าหมื่นบาทต่อวันแหมคงต้องตามไปพิสูจน์
ในตำนานที่ว่าอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องใบตอง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะใบตองก็อยู่ที่หน้าร้านขนมถังแตกแล้วนะคะ
พี่ต้อมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้โห
ไม่เคยเห็นขนมถังแตกไส้ทะลักขนาดนี้มาก่อนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
สงสัยต้องโอนเงินไปให้น้องใบตองซื้อกลับมาฝากให้เฮียป้องและป่าอามด้วยแล้วล่ะครับ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมมีหลากหลายไส้ให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ว่าแต่มีไส้อะไรบ้างล่ะครับเนี่ยน้องใบตอง
ต้องอันนี้ทำอะไรใส่มะพร้าวเหรอคะ อันนี้เป็นขนมถังแตกไส้มะพร้าวงาครับเป็นโบราณ
แบบโบราณดั้งเดิมใช่ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไส้ของที่ร้านเนี่ยเยอะมาก
มีกี่ไส้คะที่ร้านมีทั้งหมดสิบไส้ครับฝอยทองใบเตยครับฝอยทองใบเตย
ฝอยทองครับ ฝอยทองธรรมดา ลูกเกดครับ ลูกเกด ข้าวโพดครับ ข้าวโพด มะพร้าว
มะพร้าวงา สังขยา สังขยา ไส้เค็ม
เค็มกุ้ง ไส้ถั่วเหลืองครับ ถั่วเหลืองแปดแล้วแปดแล้ว
เผือกกวนอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เม็ดขนุนอ๋อ ขนุนครับ โอ้โห มีเป็นสิบไส้
มีน่าล่ะครับลูกค้าถึงมีทุกเพศทุกวัย
เลือกสรรกันได้ไม่มีเบื่อไม่แปลกใจแล้วล่ะครับว่าทำไม
ถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ว่าแต่มือเป็นระวิงขนาดนี้เนี่ย
ปกติต่อวันขายขนมถังแตกได้กี่ชิ้นกันล่ะครับเนี่ย
วันหนึ่งเคยขายได้มากที่สุดกี่ชิ้น สี่พันชิ้น สี่พันชิ้นครับ
คุณพระคุณเจ้าช่วยวันหนึ่งอะได้เป็นเงินอะประมาณกี่บาท สี่พันชิ้นก็ประมาณห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชมแปลว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับโดยเฉพาะเรื่องของแป้งใช้แป้งอะไรคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าแต่เอาไปหมักมันไม่เหมือนใครยังไงคะ ค่ะ แป้งข้าวเจ้าครับ แป้งหมักรุ่นใหม่เนี่ย มันจะฟูแล้วก็ที่สำคัญคือมัน
ไม่เปรี้ยว อยากรู้ว่าใช้แป้งมากที่สุดที่ขายได้อะเคยใช้แป้งกี่กิโล เก้าสิบกิโลคุณผู้ชม แล้วมีเตาทั้งหมดกี่เตาคะเนี่ย เก้าสิบครับ
กี่หลุมคะ ทั้งสิบหลุมเนี่ยสี่สี่ชุดอะพี่ เฮ้ย
หกเจ็ดชั่วโมงไม่ค่อยได้ไปไหนไงครับ อ่า
ตรงนี้อันไหนไม่ดีทิ้งเลยไม่ขายไม่อยากให้ลูกค้าได้อะไรที่มันไม่ได้มาตรฐาน
ขนมถังแตกร้านนี้ทายาทรุ่นที่สอง

อย่างที่น้องใบตองบอกไว้จริงครับ
จากความพิถีพิถันที่มัดใจลูกค้าแล้ว
เขายังมีแป้งสูตรเด็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ที่ใช้แป้งข้าวเจ้าหมักกับน้ำเปล่า

ไว้นานสี่วันเป็นหัวเชื้อจากนั้นถึงเอามาผสมกับแป้งสาลีดิบ
ที่ทิ้งไว้อีกหกชั่วโมงก่อนขายจะเอามาผสมน้ำเชื่อม
ที่ทำมาจากน้ำตาลตะโนดแท้ก่อนนำมาลงเต่าที่
ชาด้วยน้ำมันที่ผสมกับไข่เป็ดนี่แหละครับทำให้

แล้วยิ่งให้ไส้แบบจัดเต็มไม่ห่วงเครื่องอีกด้วย
ใครที่ได้สัมผัสเนี่ยก็เป็นอันต้องกลับมาซื้อกันใหม่กันแทบทุกราย
มาเหมือนกันได้ยินค่ะว่าอร่อยค่ะก็เลยมา
ถ้ามาที่ศรีราชทุกครั้งก็คือจะต้องแวะ
ก็คือไส้เยอะค่ะแล้วก็ความอร่อยของเขานะคะ
มาที่นี่นะคะก็อย่าลืมมาลองถังแตกของป้าติ๋มนะคะวังหลังค่ะ
การันตีจากลูกค้าถึงหน้าร้านโดยลูกเด็กเล็กแดงพี่ป้าน้าอา
เรียกว่าทุกเพศทุกวัยจริงจะไม่ให้การันตีได้ยังไงล่ะครับ
ก็นี่นะคือขนมที่มีทั้งแป้งคล้ากับไส้ที่มีความหวาน

แม่อยากจะยนต์โฉมพร้อมพูดคุยกับป้าติ๋ม
ตัวจริงเสียงจริงแล้วล่ะครับว่าก่อนหน้าจะมาเป็นขนมถังแตกเงินล้านแบบนี้
ป้าติ๋มเนี่ยทำอะไรมาก่อนล่ะครับเนี่ยน้องใบตอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ป้าติ๋มนะคะเศรษฐีถัง
ติ๋มคะก่อนที่ป้าติ๋มจะมาขายขนมถังแตกเนี่ย
เคยขายอะไรมาก่อน โหชีวิตป้าลำบากตั้งแต่ต้นตั้งแต่แต่งงานนะ
เราเป็นแม่บ้านก็เริ่มค้าขายขายอะไรขายข้าวแกง
ก็ไปไม่รอดขายผลไม้ผลไม้ก็ไปไม่รอดกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งก็ขาย
ขายขายถ่านบางทีเราไปบ้านนอกใช่ไหมไปเอาถ่านมาแล้วก็ใส่ถุงถุงถ่าน
แล้วก็ยังไม่รอดอีกเหรอคะ อะไรอีกอะไรอีก ไม่รอดค่ะ ก็ผลสุดท้ายก็เราก็เลยมาจับน้ำเต้าหู้
ตอนนั้นขายกับใครคะ สองคน ขายกับสามี ขายมาสิบปีตรงนี้ก็เหนื่อย
จากที่มันอิ่มตัวก็คือได้มาเข้ามาขายถังแตกก็ได้สูตรมาจากเพื่อนนี่แหละ
นั้นน่ะป้าติ๋มทำเป็นอยู่แล้วไหม ไม่เป็นเลย ไปลองซื้อซื้อเตาหมักแป้งแล้วก็มา
มาผสมสิ่งที่มันอร่อยจากเพื่อนเนี่ยเพื่อนบอกไม่หมดเนี่ย
มันอร่อยแบบไหนเราอยากได้แบบนั้นเอามาให้คนกินเหมือน
เหมือนที่เรากินแล้วอร่อยค่ะมันก็ไม่ได้อย่างของเขาอืม
แฟนก็ไปซื้อแป้งมาหมักใหม่แล้วก็ทิ้ง ลองใหม่ทำทิ้งไปเยอะแค่ไหนป้าติ๋ม
เงินเป็นหมื่น เคยเสียน้ำตาหรือร้องไห้กับไอ้เจ้าขนมถังแตกนี่บ้างไหม?
ไม่เสียหรอกน้ำตาแต่เสียความรู้สึกว่าเราจะได้อะไรสักอย่างที่มันของอร่อยนี่ทำไมมันยาก
ก็ฝึกอยู่ นาน หลายเดือน จ้ะ นานไหมคะ เป็นปี หลายเดือน
หมักทิ้งหมักทิ้งแคะทิ้งแคะแล้วแคะอีก
จนกระทั่งวันหนึ่งมันเข้าสูตรเข้าล็อกเริ่มที่อร่อยกับปากเราแล้ว
แบบเป๊ะเลยเป๊ะแล้วก็นึกในใจว่าเออเสาร์อาทิตย์นี้ลูกไม่ได้ขาย
เอาถังแตกลงไปสิ ลองค่ะ วันแรกห้าโล แป้ง สองคนตายายออก
ครั้งแรกเลยคิดว่าขายเล่นเล่นขายได้ก็ได้ ขายเล่นเล่นเอาเอาเป็นว่าตอนนั้นอะ
ขายชิ้นละกี่บาท ชิ้นห้าบาท ห้าบาทวันนั้นจำได้ไหมวันแรกที่ขาย
คือหน้ามะพร้าวอ๋อแบบโบราณหน้ามะพร้าวน้ำตาลใช่
แล้วจำได้ไหมคะว่าวันแรกขายได้เท่าไหร่ เงินนับไม่ไม่ได้นับ
หูยขาย จนไม่นับเงินน่ะ คิดว่าวันนี้เรา คิดอย่างเดียวว่าเราขายได้แล้ว
คนขายหมดแล้วพรุ่งนี้เพิ่มทิ้งน้ำเต้าหู้เลย ป้าติ๋มคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จจากการขายขนมถังแตกถึงทุกวันนี้
เคล็ดลับคือเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้
ให้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังว่าที่เราขายไปน่าจะเยอะน่าจะน้อยให้เขาถูกใจถูกปากนะให้มาก
ให้อร่อยสิ่งที่จะได้กลับมาคือชีวิตเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราให้เขาไป
ผลจากการให้อย่างจริงใจที่มีต่อลูกค้าทำให้ขนมถังแตกของป้าติ๋ม
เป็นที่พูดถึงจนสร้างเงินล้านได้ในเวลาไม่กี่ปีและทุกวันนี้ก็นำรายได้เหล่านั้น
ไปสร้างบ้านให้กับตนเองและครอบครัวว่าแต่กี่หลังแล้วล่ะครับ
เริ่มสร้างบ้านใหม่หลังที่สามบ้านหลังแรกอยู่ที่ราชบุรีหลังที่หนึ่งก็สร้างได้เป็นล้านนะคะ
แล้วก็หลังที่สองก็สี่กับห้าล้านหลังนี้นะคะ
แล้วหลังที่กำลังสร้างใหม่เสร็จก็ประมูลค่าทั้งที่ดินทั้งตัวบ้าน
ก็ยังไม่ได้พร้อมเฟอร์นิเจอร์เข้าตอนนี้สิบกว่าล้านแล้ว
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ได้มาทาน ก็ขอบคุณในสิ่งที่ได้กินขนมถังแตกอะค่ะ
เคล็ดลับและแป้งเขาอร่อยมากและที่สำคัญคือเขามีหลากหลายไส้ตอนแรกเนี่ยซื้อมาฝาก
พี่ๆทั้งสองคนด้วย โอ้ ไปไหนแล้วครับ เอาเดี๋ยวอะไรชี้อะไร คือเมื่อกี้ตอนยืนรอหิวก็เลยกินหมดเลย ว้าวโถ่ ของอร่อยทำเลดียังไงก็รวยครับผม ใช่แล้วค่ะและใครที่อยากรวยเหมือนป้าติ๋มก็ต้องทำของดีๆราคาโดนๆแบบนี้

เป็นเทคนิคดีๆจากสินแสชัยจัดร้านให้มันปังจะเป็นอย่างไรฮะตามสินแสไปที่ฟู้ดวิลล่ากันเลย ไปเลย ร้านขายของชำเป็น
กับพ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำมาฝากกันว่าแต่ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ดูห่วงจุ้ยแบบฟรีฟรีกันล่ะครับเนี่ย
และร้านพอลลี่ร้านนี้นี่แหละครับคือผู้โชคดีแหมเจ้าของร้านเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะจ๊ะเนี่ย

คุยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยรายได้เท่าไหร่เนี่ย
วันธรรมดาก็ได้อยู่เจ็ดแปด
โอ้โห ที่ถั่วเฉลี่ยไม่ธรรมดานะฮะ

แสดงว่าร้านนี้ต้องมีตัวอย่างห่วงจุ้ยอะไรดีแน่เลยใช่ไหมล่ะครับ
สินแสชัยไหนไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยสิครับสินแสชัย

เราขายวัสดุขายของชำใต้เป็นธาตุไฟเราขายพวกพลาสติกไฟเผาทองเป็นลาบ
ทางลมทิศนี้จะดีมากนะครับมันดีทั้งสองร้านเลย
ลมคือทรัพย์ลมคือเงินเรามีลมนะฮะไหลมาตลอดเลย
เพราะฉะนั้นลมเนี่ยมันไม่อาจจะเข้าทางทิศตะวันตก
มันเข้าทางทิศใต้เพราะเงินมันไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณเก็บกัก
แล้วของที่คุณจัดเนี่ยถือว่าจัดได้ดีมาก
ก็ของที่จัดเนี่ยก็จัดได้ดีเขาจัดเป็นซอย
ทุกคนสามารถเข้ามาใช้สอยอันนี้ถูกต้อง
แถมลมมาช่วยเราอีกเวลาบทมันขายนะขายแบบตูมตามเลยนะครับ
จดไม่ทันไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม
มาชวนวิธีรับทรัพย์แบบเน้นในการเปิดร้านขายของชำกันอีกที
เรื่องแรกหากเลือกได้ให้จัดร้านหันหลังไปทางทิศใต้
ซึ่งเป็นทิศของไฟเพราะเชื่อว่าเมื่อไฟปะทะกับข้าวของเครื่องใช้
จะทำให้ทรัพย์ของเราลุกโชนขึ้นมาเหมือนไฟที่กำลังปะทุยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ลองเอาไปปรับใช้ดูสินแสชัยบอกว่าจะขายดีแบบทันตาเห็นเลยทีเดียว
ส่วนเรื่องที่สองควรจัดร้านให้เป็นซอยให้สามารถมีลมเข้าออกได้ตลอดเวลา
เพราะที่ไหนมีลมที่นั่นจะมีทรัพย์
แต่หากร้านค้าไหนมีโครงสร้างที่ไม่เอื้ออำนวยหรือไม่สามารถจัดชั้นวางเป็นแนวลึกได้
ก็ให้แก้ปัญหาด้วยการใช้พัดลมดูดอากาศแทนได้เช่นกันครับ
เอาไปปรับใช้ดูรับรองรู้เรื่องเป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอน
คุณเคล็ดลับเทคนิคดีๆจากซินแสชัยนะคะ ถ้าใบตองได้เปิดร้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลองนำเทคนิคต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้บางทีอาจจะรวยเป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะ ไวยพจน์เพชรพืช ไวยพจน์เพชรพัฒน์
สุพรรณ ถูกแล้วเดี๋ยวก่อน ทำไมมันต้องมาซ้อมมุกเบาะบะเบาะมาตับนั่นตับนี้เป็นอะไรคุณเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น พี่ยามเขาซ้อมไว้ครับเพราะว่าช่วงหน้าครับเราจะต้อง
ตลกระดับตำนานพี่สุเทพศรีใสจะมาเยือนเราครับพร้อมกับ
กิจการกะปิโวของพี่เขาครับเรียกว่าขายดิบขายดีเตรียมขยายธุรกิจแฟรนไชส์อีกด้วย เจอกันช่วงหน้าครับ ค่ะโอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะฮะคณะ
ศรษฐีชวนยิ้มคาเฟ่โชว์ กับพวกเรานะฮะเหมือนเช่นเคยครับหนึ่งสองสาม สี่ เฮ้ยมาจากไหนยังไงอะ เออเราขออยู่คณะด้วยคนสิเราอยากเล่นตลก
ว่าแต่อาจารย์ครับทำไมถึงมาสนใจอดีตด้านตลกครับ
คือหรือว่าโรงเรียนทำอาหารนี่มันเจ๊งแล้วเหรอครับ

ใครๆเขาก็ต้องมองหาอาชีพเสริม
ฉันก็อยากหัดบ้างสิเผื่อมีอาชีพเสริม
ว่าแต่ว่าแล้วทำไมพวกเธอล่ะอยู่ก็จะมาตั้งคณะตลกกันอะ

คือจริงนะครับเพราะเราเตรียมตัวต้อนรับครับ
ต้อนรับรุ่นพี่นักแสดงตลกระดับตำนาน

และจริงตอนนี้ก็โดนเหมือนพวกเรา
แต่พี่เขาเก่งมากนะครับหารายได้เสริมนะครับจนตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าจะกลายเป็นรายได้หลักอยู่แล้ว

ด้วยธุรกิจกะปิโวของพี่เขาครับ
เจอกับพี่สุเทพศรีใสเลยครับ
บ

เรียกว่ายืนดูเนี่ยพวกเรากระท่อนกระแท่นกันเหลือเกิน ใช่

โอ้ย

ขอสั้น ๆสามสี่ เอาสั้น เอาสั้น งามไส้สั้นจะหลุดเลย นี่แสดงว่าพวกคุณนี่สี่คนนี่อยากจะมาเล่นตลกกัน
ทดสอบกันง่ายๆหลักภาษาอังกฤษแบบทีมเวิร์ก อย่างสีเหลือง มะม่วง แล้วถ้าติดคุกอะ ผู้ชายเจ้าชู้ ได้ Yellow Mango เออ ลัมโซ ลูกโม่
สานกับภาคกลางนี่เขาพูดไม่เหมือนกันนะ ยังยังคังคก จิ้งจก จิ้งเหลน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ อ่าไม่เหมือนกันค่ะ ขี่ข้างคาก ขี่เกียม ขี่โกง ขี้เหนียว
แน่ตลกระดับตำนานมาเทรนด์ให้ขนาดนี้เนี่ย
เหล่าพิธีกรเตรียมตัวไปตั้งคณะเป็นอาชีพเสริมกันได้เลยล่ะครับ

จนต้องหาอาชีพเสริมเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ว่าแต่เป็นยังไงมายังไงถึงขายกะปิโวได้ล่ะครับเนี่ย
เราอยากรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้ครับพี่เทพครับ

จริงแล้วกะปิโวสูตรโบราณเริ่มมาจากแฟนผมน้องป๊อป
ก็คือมาคุยกันตอนนั้นลูกเริ่มเข้ามหาลัยใหม่
ก็บอกเฮ้ยเรามาหาทำธุรกิจอะไรเสริมกันดีไหม
ใช่ไหมก็ผมก็เป็นคนชอบกินมะม่วงแช่อิ่ม
เขาบอกถ้าเอามะม่วงแช่อิ่มมาขายก็เอากะปิโหวมาด้วยเอามะม่วงสดมาด้วยสิ
เพราะว่าได้สูตรกะปิโวสูตรโบราณเนี่ยมาจากคุณยาย
ก็ทำไปทำมาอร่อย สั่งซื้อได้เลยนะครับ
คำว่ากะปิโหวคืออะไร มาไง
ปิโวคือมันเป็นกะปิที่หมักหนึ่งปีขึ้นไปจากนำมาจากคลองโคน
แล้วเอามาผสมผสานกับน้ำตาลมะพร้าวแท้
ของเรานี่จะไม่ผสมน้ำตาลทรายเลย
แล้วความละเอียดความเนียนในการปั่นเนี่ยให้มันคลุกเคล้าเข้ากันรับตัวเหนียวหนึบ
แล้วพอตักจิ้มเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู

ความเนียนของน้ำตาลมะพร้าวกับกะปิเนี่ยนี่ครับ
ปั๊บตักเข้าไปปุ๊บเห็นไหม
มันจะเป็นรูโหว มันจะเป็นรูโหวตรงกลาง
คืออย่างนี้อาจารยิ่งศักดิ์อยากจะบอกคือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ระหว่างกะปิคองโครนและน้ำตาลมะพร้าว
เพราะฉะนั้นสูตรนี้เขาจะใช้แค่คนนะคะ

เหนียวหนึบกำลังดีถ้าสัดส่วนผิดเนี่ยเหลวเละไม่ได้

เขาต้องรู้สัดส่วนระหว่างกะปิกับน้ำตาลที่พอดี
พี่สุเทพกะปิคองโคนเขามีจุดเด่นตรงไหนนะคะ
มันจะหอมแต่ด้วยส่วนผสมมันก็ยังมีเคล็ดลับอย่างอื่นอีก
มีเกลือมีนู่นนี่นั่น
นอกจากเรื่องของกะปิคองโคนแล้วเนี่ยนะคะ

น้ำตาลมะพร้าวที่ผสมในนี้เอามาจากไหน
น้ำตาลมะพร้าวจ้องจักรที่เพชรบุรีเลย
เมืองเพชร จริง อ๋อเมืองเพชร ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลมะพร้าว
ใส่ผงชูรสใส่ ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ชูรส

ถามต่อไปเรื่องของขายช่วงแรกที่ขายเนี่ย

ตอนโควิดยังไม่มาสามสี่ปีที่แล้วเนี่ย

ไม่เชื่อว่าส่วนมากจะนักแสดงกลุ่มศิลปินดารา

ไปจ้างชาวบ้านไปจ้างโรงงานทำ

ผมเคยไปเห็นที่แบบเมืองงานเมืองทอง

บางรายการที่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ให้ดู

ผมกับน้องป๊อปแล้วก็บางทีมีลูกช่วย

ปั่นกะปิไปยี่สิบกว่าโลตอนนี้ค่ะ
โอ้โหเริ่มต้นขายใช้กะปิแค่ยี่สิบถึงสามสิบกิโลกรัม
ตอนนี้ปลาเข้าไปเกือบสองร้อยกิโลกรัม
แม่เปลี่ยนจากอาชีพเสริม
เป็นอาชีพหลักได้แล้วล่ะมั้งครับเนี่ย
ว่าแต่ทำไมต้องกินกับมะม่วงเบาด้วยล่ะครับ
มะม่วงพันธุ์อื่นไม่ได้หรือไงครับ

สามารถจิ้มได้เหมือนกันไหมล่ะครับพี่สุเทพ
ทำไมต้องเป็นมะม่วงเบาทำไมเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงขมิ้น
ผมคิดว่าเสน่ห์ของมะม่วงเบาเนี่ย
มันต้องเปลือกบางต้องกรอบต้องเปรี้ยว

ใช่ เข้ากัน แต่แล้วพอเรากินกับกะปิโหวแล้วมัน กลมมันจะเข้า
มันเนียนก็เลยเอามาประกบคู่กัน

แล้วคนภาคกลางเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย

แล้วกะปิโวสูตรโบราณนะครับ
ไม่จำเป็นต้องกับมะม่วงเบาเปรี้ยวอย่างเดียว
ผลไม้ทุกชนิดและความอร่อยของเขานี่
จะออกรสชาติเป็นเสน่ห์ของผลไม้นั้นนั้น ผมลองกับชมพู่ จากยี่สิบปีที่แล้วที่จะเจอกัน
มะม่วงเบาแช่อิ่มเนี่ยเขาจะมีความกรอบแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัว
มีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆผสมกับกะปิเนียนมาก ชิมดูคำเดียวก็รู้เลยว่าของจริงหรือของปลอมอุยตายเหนียวหนึบเลยของแท้เป็นรูโบเลยใช่ เป๊ะอร่อยมากอืม หลังจากไปออก

โควิดเองก็ปรับตัวมาขายออนไลน์ใช่ไหมพี่สุเทพ ใช่จ้ะ
อันนี้จะพูดให้ฟังว่ามีลูกค้าทางออนไลน์เนี่ย
หรือว่าลูกค้าที่เคยไปกินเราตามบูธตามอะไรอย่างนี้
เขาก็หิ้วไปฝากเพื่อนที่ ออสเตรเลีย อ๋อซื้อกลับบ้าน ต่างประเทศ
พี่สุเทพเคยวางแผนถึงขั้นว่าจะนี่เลยขายเฟรนชายด้วย
มีสาขาก็จะเปิดแต่ทีนี้ว่ามาช่วงโควิด ครับ

ชาวคณะตลกเราครับบอกว่ากะปิพี่เทพไม่ธรรมดานะครับ
เพราะถึงเขาได้มีซุปเปอร์สตาร์ตลกอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
จังหวัดสงขลาเลยเบาแท้ๆครับ

กะปิโวสูตรโบราณ
แล้วของผมนะครับผู้กำกับหม่ำ ครับ

วิดสบายใจได้ผมไปตรวจมาแล้วครับไม่เจอครับ

อ๋อกระปุกใหญ่ครึ่งกิโลนี่

มันอร่อยไง

แต่ถามบอกว่าพี่สุเทพมีของดีห้อยติดตัวไว้
เหมือนเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยให้ขายดีด้วยเหรอ?

คุณก็คือมีแค้วคาดอยู่ยงคงกระพันธ์
เสน่ห์เมตตาอะไรประเภทนี้

ของอะไรก็ช่างจะอร่อยไหม
ผมคิดว่ากะปิที่ไปได้เนี่ยอืมเอ่อ

นี่แหละครับของสุดขลังจากพี่สุเทพ
จากเรื่องเมตตามหานิยมแล้ว
ยังช่วยหนุนดวงหนุนความสำเร็จ
ทำให้กะปิโวป้ายสุเทพศรีใส
ขายดิบขายดีเป็นที่นิยม
แต่กว่าจะมีวันนี้บอกเลยครับว่า
พี่สุเทพเนี่ยสู้ชีวิตมากล่ะครับ

คือบางทีเนี่ยต้องยอมลดค่าตัวเพื่อให้ได้งาน

ผมคิดว่าเป็นกันหลายคนโดนกันหลายคน
แล้วพี่รู้ไหมว่า พี่รู้ไหมวันนี้ เขาไม่ให้ตังค์ วันนี้ วันนี้มาเนี่ย ไม่ได้ เออพี่รู้เปล่า แอดป๊อปเปิดสี่เก้า แอดเลยครับ ช่องทางในการซื้อกะปิโหวและมะม่วงเบาสดมะม่วงแท้ นี่ไม่คุยแล้วเห็นไหมจะขายของอย่างเดียวเลย เดี๋ยวขึ้นให้ จะบอกว่า
พี่ถ้าเกิดว่าพี่สุเทพเนี่ยไม่ได้สูตรกะปิโหวของภรรยาคุณพี่ป๊อปเนี่ยพี่สุเทพอาจจะต้องขายรถขายบ้านเลยเหรอ

ตั้งแต่โควิดโควิดซีซั่นที่หนึ่ง
ถ้าไม่ได้กะปิโวก็สงสัยจะแย่เหมือนกัน

มีอะไรนะฮะอยากจะบอกกับคุณภรรยาไหมเอ่ย
เราร่วมหัวจมท้ายเป็นครอบครัวเดียวกันมาก็ยี่สิบสามปี
เขาเคยบอกว่ามีเคยมีรายการสัมภาษณ์เขา

เขาบอกอยู่ได้เพราะคำคำเดียว

ก็คือก็ขอบคุณที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว
ก็ต้องต่อสู้ประคับประคองและตั้งใจฝ่าฟัน
ไม่ว่าจะเป็นโควิดโคโยตี้โคกระเบือ

เราจะฝ่าและอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน

เอาเห็นบอกว่าแม้จะเจอโควิดแบบนี้นะครับ
แต่พี่สุเทพก็ยังใจดี

เราเห็นบุคลากรการแพทย์พยาบาลทั้งหลายออกมาต่อสู้ครับ

เราเอาไป เห็นเขาไปมอบกันไปบริจาคกันไปเป็นกำลังใจกัน
ผมก็ไปซื้อมะม่วงมาทิ้งสองร้อยโล
มานั่งหั่นกันสองคนไปบริจาคช่วยบุคลากรการแพทย์สิบแปดโรงพยาบาล

พี่เทพนะฮะจะได้รับผลกระทบเหมือนเราทุกคนเหมือนกัน
มีน้ำใจนะฮะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
ทางรายการครับไม่มีอะไรจะมอบให้ครับ

ไม่ใช่

ฝากร้านแบบเต็มอีกทีครับ
สปีโวสูตรโบราณครับ ช่วยกันถือเออ

ส่งทุกวันจันทร์และวันพฤหัส

และวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่สุเทพศรีใสนะฮะ

ผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ส่วนอาจารย์ยิ่งศักดิ์คะยังอยู่
ยังไม่ให้ไปไหนนะคะอาจารย์ปกติ

มะม่วงจิ้มอะไรต่างๆอย่างนี้ไหมคะ โอ้ชอบของเปรี้ยวๆชอบเพราะวิตามินซีมัน
เยอะแต่อาจารย์จะมีปัญหานะถ้าให้จิ้มอะไรหวาน

สมมุติอย่างกับกะปิโหวเมื่อกี้

เรามีอันอื่นที่พอจะมาจิ้มได้ไหม ผลไม้ แอปเปิ้ล

โอเคมาก กีวี พี่ก็ถนัดแต่ผลไม้นอก ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อะไร ไม่หวานด้วยใช่ไหมอาจารย์ กีวีอุ้ยได้เหรอ ค่ะ ได้ค่ะ โอ้เต็ม สตรอเบอ ครับ
สตรอเบอรี่ต้องทางนี้ค่ะ ชอบมากเลยสตรอเบอ
ผลไม้แบบวิตามินสูงจริงทานผลไม้ก็ดีกับสุขภาพเนาะ
อาจารย์ว่าโอเคแต่จริงแล้วเราคงทำเองไม่ได้หรอกค่ะ
กะปิดีก็หายากน้ำตาลดีเราก็ไม่มี
ก็อาจจะทำได้แค่น้ำปลาหวาน
ก็ต้องเคี่ยวใส่กุ้งแห้งใส่นู่นใส่นี่

แต่ก็ต้องกินด้วยความบรรยะบัญญังว่าอาจารย์ทานหวานมากไม่
ไปกินหวานเยอะเห็นบอกว่าที่กินหวานมากมันบางทีมันก็ไม่ดี
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากๆนะครับที่มาเผยเคล็ดลับดีๆพวกเราขอบคุณ
ครับ
ลืมนะครับอาทิตย์หน้านะฮะเจอกันเหมือนเดิมนะฮะห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ดู ก่อน รวย ก่อนใน เศรษฐีป้าย แด ง ดู ก่อน รวย ก่อน เศรษฐี ป้าย แด งสวัส
สวัสดีครับอาจารย์